เจอกันในวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนะคะแล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วย
มีข่าวมาอัปเดตบนโลกโซเชียลมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ข่าวแรกหิวค่ะคุณผู้ชม
เตรียมสคริปต์ไปหิวไปนะคะสำหรับข่าวนี้
กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงบนโลกโซเชียลนะคะ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือย่านอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
มีหนุ่มเขาไปทานทานมาปุ๊บเอ๊ะออกมาโพสต์
ภาพปริมาณที่ได้รับพร้อมกับราคาบิน
ชาวเน็ตก็เอ๊ะประมาณแค่นี้ราคาเท่านี้จริงหรือ
เป็นนุ่มโพสต์อยู่ในทวิตเตอร์
ไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือสาวรีนานมากเป็นขนาดนี้ซะเร่อละเร่อ

เขาคำนวณมาให้คือจริงแล้วเนี่ยเขาโพสต์แบบนี้นะคะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่พูดกัน
คือเขาบอกว่าเขาไปทานมาที่ย่านนี้แหละ
ทานมีผักบุ้งให้ยอมนึงแล้วก็มีลูกชิ้นหนึ่งลูก
หมูสดสองชิ้นพร้อมกับน้ำขลุกขลิกนะคะ
เจ้าตัวบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวไปทั้งหมด เก้า ชามวันนั้น
แล้วก็มีกากหมูสองถ้วยเกี้ยวกรอบหนึ่งถ้วยน้ำเปล่าหนึ่งขวด
ราคาเช็คบินรวมมาเนี่ยสองร้อยสิบหกบาท

แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็มาคำนวณราคาแยกให้ต่อชาม

ทำให้มีเสียงวิพักษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากว่า
เอ๊ะสิบห้าบาทเป็นวิญญาณหมู
เป็นอะไรขนาดนี้มันน้อยไปหรือเปล่า
ถ้าสิบห้าบาทก็รู้สึกว่านิดนึงเหมือนกันเนาะ
เพราะสมัยก่อนตอนเรากินมันก็ ไม่ถึง สิบห้า ไม่ไม่ ถึงเจ็ดเจ็ดบาท

ใครกินได้เยอะกว่ากันแล้วก็เรียงชามขึ้นไปสูง
กินน้อยสุดต้องจ่ายเพื่อของเพื่อนทุกคน

ไปไหมคะ mission พวกเราสามคนรู้สึกหิวมากเลยได้นะ
อ่านไปอ่านมาหิว นะคะได้นะชอบ
ใช่ค่ะ แต่ว่านี่แหละเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลแบบนี้
ก็มีหลายคนมาถามร้านไหนคะบอกมาเลยค่ะ

ซึ่งผู้โพสต์ก็เลี่ยงที่จะบอกชื่อร้าน
เพียงแต่บอกว่าเป็นร้านดังที่สุดในย่านดังกล่าวนะคะ

เป็นประเด็นขนาดนี้คงจะหิวเหมือนกัน
ไปลง จริงๆ ไม่ใช่อยากจะตรวจสอบนะหิว
อย่าไปกิน คิดถึงไง คิดถึงนะ
เป็นประเด็นขนาดนี้ก็เลยอาจถือโอกาสซะเลยนะคะ
ไปลงพื้นที่ตรวจสอบให้กับคุณผู้ชมนะคะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังร้านย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิ

ไม่อันนี้เขาแบบเดาเอาเดาเอาไปสัมภาษณ์มาให้ด้วย
เพราะเขาบอกว่าย่านดังเนี่ยก็มีประมาณนี้แหละสองเจ้านะคะ
ซึ่ง ไปสังเกตการณ์ว่าราคาเฉลี่ยมันเท่าไหร่ปริมาณเป็นยังไง
ถูกต้องก็ลองไปสั่งมานะคะสั่งเกาเหลา
พบว่าปริมาณเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับหนุ่มที่คนดังกล่าวโพสต์ค่ะ
แต่ว่าราคาต่อชามอยู่ที่ สิบสอง บาท ไม่ใช่ สิบห้า บาท
ทำให้ยังไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะผู้โพสต์เนี่ยไปกินที่ร้านไหนมาในย่านนี้นะคะ
โดยร้านที่เราไปสุ่มทดสอบไปเป็นสายตรวจข่าวเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็ได้ไปพูดคุยสอบถามกับนายอำนาจโนนประพักดีหรือว่าป่ายักษ์ค่ะ

ซึ่งก็ติดโผล่เป็นร้านชื่อดังในย่านอนุสาวรี
เคยไป เคยไปกิน อืม
หิวค่ะ คุณผู้ชม จริง

แต่เมื่อกี้เห็นป้ายว่านักเรียนเขาลดให้เหลือสิบบาทด้วยนะ
ลดให้ ไม่ได้เป็นนักเรียนอีกต่อไปแล้ว

เป็นนักเรียนไปนานไม่ทันนะคะ
ซึ่งนี่แหละค่ะก็ปายักษ์บอกว่าก่อนที่ทีมข่าวจะไปถึงที่ร้าน

ก็บอกว่าคงไม่ใช่ภาพที่ร้านของป่ายักษ์
เนื่องจากคนโพสต์ไปกินร้านที่ขายชามละ สิบห้า บาท
โดยป่ายักษ์เนี่ยมองว่าการขายก๋วยเตี๋ยวแบบในภาพ
ถ้าเป็นเรื่องจริงทางร้านสุดท้ายก็จะไปไม่รอดเองในที่สุด
ไปฟังเสียงของป่ายักษ์กันค่ะ
ไม่ใช่ ว่ามันภาพรวมๆนะ คนที่ถ่ายคลิปนะต้องการอะไรมากกว่าไอ้อย่างนี้
ไม่มีใครเขาทำขายหรอกน้อง มึงเองมาเทรวมเองก็ถ่ายรูปมากกว่าใครจะบ้ามาขายอย่างนี้ได้ ใช่ไหม ไม่มีร้านค้าไหนก็ทำอย่างนี้น้องมันทุเรศแล้วมันก็ถือว่าเจ๊งออโต้ กินอย่างนี้แบบเนี้ยน้องถ้าแบบเรื่องจริง พอเรื่องจริง
น้องก็ถ่ายไปอย่างเงี้ยแล้วก็โฆษณาไปเขาก็เจ๊งออโต้อยู่แล้ว เนี่ยแหละค่ะก็ถ้าน้อยไปก็เป็นตามกลไกตลาดนะคะ
ว่าขายปริมาณน้อยคนลูกค้าก็จะหายไปเอง

แต่ว่าประยักษ์เนี่ยก็มองว่าการที่มีผู้โพสต์แบบนี้
ทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโดยรอบได้รับผลกระทบส่วนหนึ่งนะคะ

ทำให้ลูกค้าหดหายไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นฉลองร้านครบ สี่สิบ ปี

ว้าว ไปไหม อะ นี่ไงเราไม่ต้องเป็นนักเรียนแล้วค่ะทุกคน ไปกินบาร์ ได้ นี่เราช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในย่านนั้นนะคะ ตอน นี้กระตุ้นน้ำย่อยดิ
หยุดหิวจริงใช่ไหมเนี่ยสองคนเนี้ย คือหิว ข่าวแล้วนะคะคุณผู้ชม จริงนี่อยากไปกิน
เขาบอกว่าโปรโมชั่นนี้ขายราคาชามละสิบบาท
หลังเวลาหนึ่งทุ่มของทุกวันไปจนถึงสิ้นปีนะคะ
แล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาที่มาในชุดเครื่องแบบ

เอาแล้วไงหน้าได้หน้าได้ใส่ชุดนักศึกษาไปเลย
เก็บอยู่ที่บ้านนะจ๊ะพูดเป็นเล่นไป
กำลังจะบอกไม่แต่งหน้าแล้วก็ไปไปทำ mission
ปยักษ์ปยักษ์ขอดูบัตรนักศึกษาด้วยนะ

แข่งกันป่ะล่ะแพ้จ่ายเอาไหม
ใครแพ้เหรอใครกินน้อยสุดจ่าย

คุณผู้ ชมไปเจอไปเจอกันแต่ว่ายังเป็นชามละสิบสองบาทนะ
ต้องหลังทุ่มหนึ่งสิจะได้สิบบาท

เชื่อว่าภาพข่าว นี้จะช่วยกระตุ้นให้ก๋วยเตี๋ยวย่านอนุสาวรีย์ขายดีมากขึ้นนะคะ ค่ะ
ส่งต่อความหิวไปยังคุณผู้ชมด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมส่งไลน์มานะขึ้นหน้าจอบอกว่าแฟนเคยไปกิน

บางคนก็บอกไปกินแล้วมันน้อยเกินไปเข็ดแล้วไม่ไป
แต่ความ น้อยมันก็เป็น เสน่ห์อย่างหนึ่งของก๋วยเตี๋ยวเรือน่าน่าจะมีหลายที่
แต่ว่าราคานี่ต้องให้ ได้ ใช่ เหมาะ สมกันนิดนึง

ถ้าขายเอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไป